มาต่อกันที่การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
รายการไทยญี่ปุ่นจูเนียกอล์ฟทีมครั้งที่หนึ่ง
เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างประเทศค่ะ
ปรากฏว่าทีมเยาวชนญี่ปุ่นเอาชนะทีมเยาวชนไทยไปแบบขาดลอยค่ะ
ทั้งในประเภทโฟลบอลแล้วก็ประเภทบุคคลโดยเยาวชนญี่ปุ่น